รอยยิ้มเลยนะครับเกมเมื่อวานที่ผ่านมา

แต่ที่แน่เลยนะครับคนไทยทั้งประเทศก็ติดตามเชียร์

ได้เฮนะ ขอแค่เสมอ

แต่ว่าก็จริงแล้วเนี่ยเราก็ต้องปรับกันอีกเยอะนะครับ
เพราะว่าเราก็เก็บตัวอาจจะไม่ได้นานมากนี่ครับเมื่อสักครู่นะครับมีภาพขึ้นด้วยนะครับทำมาในโซเชียลมีเดีย สองห้าหกสามอันธพาลเอเชียนะค รับเอ่อก็ เอามาล้อกับสองสี่เก้าเก้านะครับ อ่าก็เห็นน้องๆเป็นแก๊งสเตอร์นะเราก็เลยทำมาให้ดูกัน จ้ะโอ้โ ห ค่ะ
แล้วก็ เห็นถึง เออนิชิโนะเป็นแดงเบเล่นะ น่ารักดีน่ารัก อ๋อ

ในรอบแปดทีมเราจะเจอกับใคร

หนึ่งแต้มสำคัญที่ทำให้เรานั้นผ่านเข้ารอบครับ
เกมที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ

รักไม่มีทางเลือกต้องชนะไทยเท่านั้นถึงจะเข้ารอบ

จังหวะสำคัญของเกมมาเลยนะครับ

เดวิสนะครับ เตะมุมเข้าไปเหมือนจะไม่มีอะไรครับ

แล้วก็ดูอยู่นานครับเดินไปดูเอง

ยกมือขึ้นคือตามกฎเนี่ยเหมือนกับทำให้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ

ไทยมีการเปลี่ยนผู้เล่นถึงเจ็ดตำแหน่งนะครับ

แต่พอขึ้นนำเนี่ยเราลงไปรับได้แต่
พยายามจะสกัดนะครับเอาไปเข้าทางแล้วก็ยิง หนึ่งหนึ่ง โอ้โหช่วงนั้นเขาได้ประตูคืนเร็วนะครับ

อิรักตีเสมอแล้วอิรักเนี่ยบี้มาตลอดนะครับ
หวังจะตีเสมอเราเพื่อยิง สองหนึ่ง ให้ได้

แล้วก็มีโอกาสที่จะยิงขึ้นนำหลายครั้งเหมือนกัน
ส่วนอีรักษ์ก็มีโอกาสนะครับโดยเฉพาะลูกโหม่งในช่วงท้ายเกมนะครับ
แต่ก็ได้เซฟของกรพัฒนารีจันทร์

นี่ความสำเร็จของน้องรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายครั้งแรกในรายการนี้เลยครับ
เป็นความสำเร็จที่นิชิโนนั้นสร้างให้ในระยะสั้นนะครับ
แต่ว่า ก็ต้องลุ้นกันในรอบต่อไปไม่ใช่งานง่าย まあ、 実践してくれたって

ที่เปลี่ยนผู้เล่นนะครับถึงเจ็ดตำแหน่ง
จากว่าชุดหลักเนี่ยมีอาการล้าจากสองเกมแรก

ครึ่งหลังเนี่ยเราดูแรงตกลงไป
ก็พยายามส่งคนที่สดที่สุดพร้อมที่สุดลงไปนะครับ

ก็กำชับแค่ว่าลงไปแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ
ไม่ต้องกลัวคู่แข่งแล้วก็อยากให้มีสมาธิ

ส่วนแผนนะครับที่ใช้เบนจามินเดวิสนะครับกับทางวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญในแดนหน้านั้นก็บอกว่า สอง คนตอนซ้อมเนี่ยเซนส์บอลทันกัน แล้วก็อยากให้ไปเก็บบอลแดนหน้า แล้วก็ลงมาช่วยล้วงบอลตรงกลางด้วย แล้วก็ทำได้ดี ยอมรับว่าเป็นความเสี่ยง ค่ะ
แต่พอได้ประตูขึ้นนำเกมก็เข้าทาง
แล้วก็ครึ่งหลังที่เปลี่ยนเอาเบนเดวิสออก

ส่วนอีกคู่นะครับในกลุ่มเดียวกัน
ก็ทำให้ออสเตรเลียมีห้าคะแนนนะครับเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม
ส่วนบาเรนครับมีสองคะแนนก็รั้งอันดับสุดท้ายตกรอบไป

เป็นทีมที่ มีคุณภาพใกล้เคียงกันหมดเลย

ระหว่างซาวดีอาราเบียซีเรียหรือว่ากาต้า

เตะวันเสาร์นี้นะครับ สิบแปด มกราคม สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
แต่ย้ายไปเตะจากราชมังไปนู่นเลยครับ
สนาม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ค่ะ